ผ่านความสนุกสนานไปมาดูกันที่เรื่องต้องหน้ากุมขมับกันหน่อยนะคุณผู้ชม
วันนี้มหากราบมิ้งโป๊ะแตกเนี่ยดูว่าจะอ่วมอรไทยซะไปเรียบร้อยแล้ว
เพราะว่าล่าสุดมีความเคลื่อนไหวมาจากฝ่ายชายก็คือกัปตันชลทร

มีการปรึกษากันแล้วกับทางด้านทนายความส่วนตัว
ออกเอกสารชี้แจงมากับสื่อมวลชนว่าตัดสินใจดำเนินคดีมิ้งสวพัฒน์นะฮะ
หรือว่าอดีตแฟนสาวอย่างที่รู้กันนี่แหละ
ที่ออกมาบอกสื่อว่าเธอท้องกับกัปตันแต่แท้งไปแล้ว
คือเขาจะดำเนินคดีด้วยการฟ้องทั้งคดีแพ่งแล้วก็อาญา

ข้อหนึ่งคดีอาญาคือข้อหามินประมาทด้วยการโฆษณา
สองคดีแพ่งในความผิดละเมิดการกล่าวหรือให้ข่าวแพร่หลาย
โดยไม่มีประเด็นเรื่องการเรียกค่าเสียหายนั่นเองค่ะ
แล้วก็ได้ยื่นคำฟ้องทั้งสองคดีในวันนี้
เพื่อให้กระบวนการยุติธรรมสืบหาความเป็นจริงต่อไปนั่นเองค่ะ
ฉันก็คิดว่าน่าจะไปตั้งหลักอยู่เหมือนกันนะเพราะว่า ทั้งทั้งอาญาทั้งแพ่งเลยนะคุณนะ หลังจากที่ชี้แจงไป
คราวนี้ก็ไม่รู้จะยังไงเหมือนกันนะฮะ ค่ะถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องจริงที่เธอท้องจริงๆเนี่ยเธอก็คงกำลังเตรียมหลักฐานอยู่ด้วยแหละแต่ว่าเรื่องราวการฟ้องกัน
ก็ต้องติดตามกันต่อไปยาวนะเพราะว่าเรื่องนี้หลายคนก็ให้ความสนใจมากเลยส่วน